จนทำให้มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ

ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร
เราไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ

ที่ได้ได้ได้รับรายงานอย่างนั้น

เมื่อเช้านี้ผมก็ได้คุยทางผู้การไปแล้วนะฮะ

บันทึกภาพวินาทีที่เรือโดยสาร
ของบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัด
ที่เดินเรือให้บริการรับส่งผู้โดยสารภายในคลองแสนแสบ
ระหว่างวัดศรีบุญเรืองไปยังประตูน้ำเกิดเหตุระเบิด
ขณะที่นายบุญเลิศวโนโปคนขับเรือ
กำลังนำเรือลำนี้เข้าเทียบท่าเรือซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังวัดเทพลีลา
ขณะเกิดเหตุผู้โดยสารที่อยู่บนเรือต่างวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดอย่างชุนละมุน
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวม หกสิบเจ็ด คน อาการสาหัส สอง คน
มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวก
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่อาการสาหัส
สามารถรองรับผู้โดยสารได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย คน
ขณะที่จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณส่วนท้ายเรือซึ่งเป็นที่วางเครื่องยนต์
เจ้าหน้าที่จึงเร่งระบายก๊าซที่ลั่วไหลและกันคนออก
จากพื้นที่เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุระเบิดขึ้นซ้ำอีก
นผู้บัญชาการตำรวจนครบานรุดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับระบุว่าเบื้องต้นยังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่แท้จริงได้
เพราะต้องรอผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบอีกครั้ง

ว่าได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือไม่
เนื่องจากมีผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า
ก๊าซเกิดการลั่วไหลก่อนถึงจุดเกิดเหตุ

จะเกิดจากความประมาทเลินเลิกของใคร

มีการตรวจสอบเรือที่นำมาให้บริการ

เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องทำการตรวจสอบ

มีประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน